แต่ว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมที่จังหวัดเลย

จริงก็คล้ายกันเหมือนกันนะ

แต่ดันไปทวงเงินกัน
ทวงเงินฝั่งหนึ่งทวงฝั่งหนึ่งไม่คืนนะสิ

โอ้โหใช้มีดขอเนี่ยนะ
กระซวกแทงอีกฝ่ายไส้ทะลักเสียชีวิตครับ
มึงมาเรียกร้องทำไมผมโคตรโหด
เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้นะครับ
แล้วก็พยายามบอกว่าพอแล้วเขาตายแล้วพอแล้ว

นี่คือจังหวะที่เขามาซ้ำผู้ตายนะ

ปรีเข้าหาร่างของนายอัครพลผู้ตายหรือว่าชื่อบาร์ดอายุสามสิบเจ็ดปี
ตอนนั้นเนี่ยในบาสยังไม่ตายแต่ว่าบาดเจ็บหนักครับ
นอนหายใจรวยรินอยู่ข้างถนนเลย

เอามีดฟันเข้าที่แขนแล้วก็ท้องจนไส้ทะลัก
หลังจากทั้งคู่เนี่ยเพิ่งแยกย้ายกันไปแป๊บเดียวเอง
แต่คาดว่าในแสงดาวยังไม่หนำใจไง ครับเนี่ย
เนี่ยกลับมาซ้ำอีกรอบใช้ด้ามมีดขอเนี่ยโอ้โห

ชาวบ้านก็ตะโกนร้องบอกหยุดเถอะพอเถอะพอเถอะ
สุดท้ายในแสงดาวก็เดินออกจากจุดเกิดเหตุไปครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนายแสงดาวก็ไม่หยุดคลุ้มคลั่งครับ
ถือมีดขอยาวโวยวายอยู่ริมถนน
แต่สภาพเขาเองเขาบาดเจ็บไปด้วยเหมือนกันนะ
เขามีแผลตามร่างกายครับเลือดนี่ท่วมหน้าเลย
เพราะว่าเขาเองก็โดนฟันมาก่อนหน้านี้เหมือนกัน
ชาวบ้านก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยเอาไม้งามครับ
บุกเข้ามาชาร์จตัวในแสงดาวแล้วก็พาไปส่งที่โรงพยาบาล
ส่วนนายอัครพลชาวบ้านเนี่ยพาส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ละ
แต่ว่าเขาอาการสาหัสครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุเกิดช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
แถวหน้าร้านตัดผมบ้านกำเนิดเพชร จังหวัดเลยครับ
ใช่ครับทีนี้ฮะจากการสืบสวนฮะ
ทราบว่าทั้งคู่จริงเป็นเครือญาติกันนะ
ปกติรักกันมากนะคุณนะทั้งสองคน

พอตั้งวงกันนะฮะก็อาจจะมีปากเสียงกันแบบนี้นะครับ
คือวันที่เกิดเหตุนายแสงดาวมาทวงเงิน
ที่นายอัครพลผู้ตายยืมไปสองร้อยบาท
แต่ว่านายอัครพลก็ไม่ยอมคืนให้ฮะ
จนเป็นเหตุให้มีการทะเลาะชกต่อยกัน
จากนั้นผู้ตายไปหยิบมีด
และฟันเข้าที่ใบหน้าของนายแสงดาวก่อน

วิ่งไปคว้ามีดขอยาวที่บ้าน
มาฟันมาฟันใส่ผู้ตาย
ฟันแขนฟันท้อง
คิดดูว่าฟันแรงฟันหนักขนาดไหน
ไส้ทะลักแล้วก็แน่นิ่งไปนะครับ
จากนั้นก็ตามมากระทืบซ้ำแบบนี้

ตามที่เห็นในคลิปเลยและได้ยินเสียงไหมฮะ
ว่านายแสงดาวซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
พูดว่ามึงทำกูก่อนมึงทำกูก่อน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับตำรวจสพเมืองเลย
ก็ไปรับตัวผู้ต้องหาเนี่ยออกจากโรงพยาบาล
จะมาดำเนินคดีก็คือนายแสงดาวนี่นะ ครับ

ทวงเงินมาซะหน่อยติดอยู่สองร้อยนี่
ไม่จ่ายไม่มียังไม่คืนตอนนี้

ฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้าง นะว่าผู้ตายเนี่ยมารัดคอเขาครับ

เขาทำยังไงล่ะก็ต้องป้องกันตัวเองกันสิ
แต่ตอนนี้เขาบอกเขาสำนึกผิดแล้วครับ
แล้วก็ฝากไปถึงญาติผู้ตายด้วยว่าเขาขอโทษ

ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยครับ
ครับ โอ้โห โอ้โห แค่เงิน
เป็นเหตุนะ เออทั้งเหล้าเป็นเหตุความเมาเป็นเหตุ